เราจะไปดูที่เรื่องของความคืบหน้าเหตุกราดยิงที่โคราชนะ
ถึงแม้มันจบไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่บาดเจ็บนั้นรักษาตัวอยู่
หนึ่งคนที่เราเอาใจช่วยอยู่และรอให้ปฏิหารมีจริงก็คือน้องเนยหรือว่าคุณเนย
ที่ไปช่วยคนที่ถูกยิงแล้วก็โดนยิงบาดเจ็บกันไป

ล่าสุดอาการสุดหนักครับต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน
แม่ก็เลยต้องพึ่งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ
ทำบุญเป็นการต่อดวงชะตาให้กับลูกชายให้กลับมาเร็วที่สุดนะครับ
ครอบครัวของนายธิรติการนอบไทยหรือว่าน้องเนยอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นนุ่มขับบิ๊กไบท์พลเมืองดีที่เข้าไปในช่วงเกิดเหตุ
คนร้ายกราดยิงที่เทอร์มินอลเทอร์เวนตี้บัน
แล้วก็ถูกคนร้ายยิงบาดเจ็บมาที่หน้าห้างตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์นะฮะตัวเอง

ครอบครัวมีการเดินทางไปทำบุญที่วัดไร่โคกสูง
วัดบ้านไร่โคกสูงตำบลมะเกลือเก่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาอำเภอสูงเนิน
ก็มีการนำพระพุทธรูปปางอุ้มบาทพระประจำวันพุธ
ซึ่งเป็นวันเกิดของเนยพร้อมกับชุดกีฬา
อาหารข้าวหวานต่างไปถวายให้กับพระ
ก็คือเป็นพระครูบาสมไพรวันเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่โคกสูง
แล้วก็มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เนยนั้นมีสุขภาพแข็งแรงแล้วกลับมาหายเร็วที่สุด
ด้านจ่าสิบเอกวิศนุพงศ์นอบไทยอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นพ่อของน้องเนยเองก็บอกนะครับว่า
หลังจากน้องเนยเนี่ยถูกคนร้ายยิงบาดเจ็บสาหัสก็มีชาวบ้าน
หลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าดวงชะตาของลูกชายไม่ดี
ทำให้ยังต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตนเองกับครอบครัวรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
สุดท้ายตัดสินใจครับนำพระประจำวันเกิดของเนยไปถวายพระ
เพื่อหวังจะเป็นการต่อดวงชะตาให้กับลูกชาย
ส่วนอาการของเนยตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาครับ
สี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมาแพทย์ต้องนำตัวเข้าผ่าตัดเป็นการด่วน
เพราะลำไส้ทะลุมีเลือดออกในช่องท้องทำให้คนในครอบครัวนั้นนอนไม่หลับทั้งคืน
เช้าวันนี้ก็ต้องงดอาหารงดน้ำอีกแล้วยังคงใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาครับ
โดยครอบครัวของเนยระบุว่ายังมีความหวังว่าเนยนั้นจะมีอาการดีขึ้น
แล้วหากสิ่งใดทำแล้วสบายใจก็จะทำต่อไปเพื่อจะให้ลูกนั้น